เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเราติดตามกระแสบนโลกโซเชียล
เกี่ยวกับเรื่องราวเตียงหักรักร้าวของคุณแอฟทักษะออน
นะคะแล้วก็ร้อยตำรวจโทสงกรานเตชนรงค์นะคะคุณผู้ชม

นั่นก็คือผู้ประกาศข่าวสาวนะคะคุณกวางอรการนั่นเอง
ล่าสุดนะคะคุณกวางไม่รอช้านะคะเดินทางไปแจ้งความเอาผิด
ดังนะคะที่มีการปล่อยข่าวลือนี้ออกมาค่ะคุณผู้ชม
นางสาวอรการจีวเกียรติผู้ประกาศข่าวพร้อมกับทนายความ
เข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับอาธิกรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
เพื่อแจ้งความเอาผิดเพจชื่อดัง
หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานะคะ

ทำนองว่าเธอเข้าไปเป็นมือที่สามของนางสาวแอฟทักษะออน
และสามีร้อยตำรวจโทสงกรานเตชนรงค์
จนทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์
และเข้าไปด่าทอเธอในอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ
ทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความเสียหายอย่างมาก

เพราะบางข้อความมีการพาดพิงไปถึงบุพการี
ซึ่งตัดสินใจเข้าแจ้งความเอาผิดเพจ
นำเสนอข้อมูลไม่ถูกต้อง
พร้อมกับยืนยันเรื่องความสัมพันธ์ของตนเอง

ว่าเป็นเพียงคนที่เคยทำงานร่วมกัน
เพียง๓๔ชั่วโมงเท่านั้น
และหลังเกิดเหตุร้อยตำรวจโทสงกราน
ก็ได้ส่งข้อความมาขอโทษแล้ว
ขณะที่เพจซึ่งถูกแจ้งความดำเนินคดี
ก็พบว่าปิดเพจไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้แค่แค่ส่งเรื่องไปนะคะ
ว่ามีเพจไหนมีไอจีไหน
ว่ามีสื่อไหนที่ ให้ข้อมูลที่เป็นเท็จ
แล้วก็ส่งผลกับชีวิตของเรา

ความตั้งใจของเราที่มาแจ้งในวันนี้คืออะไร

กวางอยากให้เคสนี้เป็นเคสตัวอย่างนะคะ
อยากให้เป็นบรรทัศน์ของสังคม
เตชนรงค์ตอนนี้ก็พบว่าตั้งแต่เป็น
เรื่องแยกกันอยู่ดังกระฉ่อนเมื่อปลายสัปดาห์ก่อนนะคะ
จนถึงวันนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใด
โลกโซเชียลเลยนะคะมีเพียงคุณพ่อของฝ่ายชายค่ะ
เหมือนจะเป็นกาวใจเล็กด้วยการโพสต์ภาพครอบครัวสุดแสนจะอบอุ่นนะคะ
ทั้งคุณสงกรานคุณแอฟและหลานสาวน้องปีใหม่
พร้อมกับข้อความว่าครอบครัวต้องมีพ่อแม่ลูกนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสงกรานเตชนรงค์เอง
เขาก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐออนไลน์
ยืนยันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมนะคะ
เตรียมที่จะง้อคุณภรรยาอย่างเต็ม
ที่นะคะคุณผู้ชมคือยังไงเขาบอกว่า
ลูกผมภรรยาผมทั้งคนผมจะไม่เลิกจะไม่ทิ้งแน่นอน
แล้วบอกสงกรานก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเรื่องแบบมือที่สาม

แต่ว่าก็มีกันแบบทะเลาะเบาะแว้งระห่องระแหงกันบ้าง

มีสติกันนิดนึงนะคะฟังความหลายด้านก่อน

เพราะว่าคนที่โดนกระแสแบบนี้เข้าไปเต็ม
เขาก็เสียหายเสื่อมเสียไปถึงหลายบุคคลนะที่ถูกพาดพิง
อย่างที่บอกค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสตัวอย่างนะคะ